สถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่า
บริเวณตอนกลางของประเทศนั้นฝนยังคงมีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
มวลน้ำนั้นก็จะมีการระบายลงมาสู่ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตในระยะนี้เดินทางท่องเที่ยว
คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์น้ำเป็นพิเศษ
ปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ภาพแรกนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุม

ท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้นค่อนข้างที่จะ

ต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราต่อไปนะครับ
ซึ่งเมฆส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
เกิดจากการที่ขณะนี้เองมีหนึ่งปัจจัย
เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศ

ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
นั่นก็หมายความว่าเป็นบริเวณที่มีอากาศจมตัวลงมา
สู่บริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง

ปกคลุมอยู่ในเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้

ก็จะสามารถเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง

คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับไปจนถึงกลางสัปดาห์
นอกจากจะทำให้เกิดฝนตกฝนฟ้าขนองแล้ว
ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อย่างเช่นในบริเวณจังหวัดเชียงรายจังหวัดเลย
น้องคายมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่
ดังนั้นในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้น
เพราะว่ามวลอากาศเย็นนี่เองก็มาดันให้ร่องฝนนั้น
หรือว่าแนวการเกิดฝนนั้นมาอยู่บริเวณทางตอนกลาง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงพื้นที่อยู่ติดฝั่งทะเล
ก็พบว่ายังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่อง
อบเอาความชื้นมาปะทะตามแนวปะทะต่าง
ยังคงเป็นจุดเดิมทั้งพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
สีแดงนี้ก็คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า
อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ภาคใต้นั้นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ส่วนบริเวณท้องเลนั้นคลื่นลมสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

สำหรับสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้น
ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยและนี่คือจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันวิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ